สำหรับกลุ่มที่กลับมาถึงไทยเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ
เพราะว่าพอกลับมาถึงแล้วก็ไปกอดญาติญาติแล้วก็ไปรับขวัญกัน
ขอดูบรรยากาศหน่อยนะคะตอนที่ลูกกลับมาแล้วก็กราบเท้าแม่ค่ะ
ไป
ป้าป้าจะตอนนี้
นี่ฮะโอ้โหบรรยากาศที่กลับถึงบ้านแล้ว
คือเมื่อวานกลุ่มสิบห้าคนที่กลับมานะ
แล้วก็มีการตรวจร่างกายก่อนแล้วมีคนที่ประสงค์จะเดินทางกลับบ้านทันทีนะฮะ
ก็มีการจัดรถตู้ให้ให้ไปส่งถึงบ้านเลยเนี่ย

คนนี้ค่ะคือนายสมบูรณ์แทร่ว่างอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ
พอไปถึงปั๊บเนี่ยโอ้โหแม่มารอแม่ร้องไห้แล้วก็ก้มลงกราบเท้าแม่นะคะ
นี่คือที่อำเภอปัวจังหวัดน่านแม่ก็กอดลูกชายด้วยความเป็นห่วงค่ะ
พาไปในบ้านในบ้านเตรียมอะไรไว้อะลูกชอบกินต้มขาไก่ของโปรด
แม่ก็แกงต้มขาไก่เอาไว้รอเลยขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือด้วยฟังคุณแม่ค่ะ อยากขอบคุณ ประเทศ
ประเทศไทยนี่แหละเขาดีที่สุดแล้วเขาช่วยได้ร่วมบอกของแม่มานี่แม่ดีใจมาก ที่แม่อยากพูดหลายอย่างนี่แหละแต่ว่าแม่พูดไม่ออก แม่พูดไม่ออกมาถึงแล้วปั๊บก็ร้องไห้แล้วก็กอดลูกชายนะคะ
พาไปดูบรรยากาศที่อุบลหน่อยละกันค่ะไปดูที่อุบลเนี่ยนะคะ
คุณแม่ก็กอดลูกชายลูกที่กลับมาคนนี้คือนายวิชัยคำศรี
อายุสี่สิบปีนะคะก็เป็นพอกลับมาดูดูแม่ก่อนแน่นเลยนะคะ
ญาติพี่น้องก็ร่วมแสดงความยินดีเพราะว่าอะไร
นั่งรถตู้กว่าจะไปถึงนะคุณผู้ชมจากกรุงเทพไปไปอุบลไปถึงโน่นตีสอง
ตีสองก็รอค่ะพอไปถึงแล้วนี่ต้องรับขวัญก่อน
เอาฝ้ายฝ้ายผูกแขนได้นี่แหละค่ะมาผูกข้อมือรับขวัญ
แล้วครอบครัวบอกว่าญาติญาติเตรียมรอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดงานบายสี
วันที่สิบสี่ตุลานะคะอันนี้คือบรรยากาศที่อุบล
ตัดไปดูบรรยากาศที่หนองคายหน่อยค่ะบ้านเอื้ออาทร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเป็นบ้านของนายสถิตพรมอุนาศอายุ สามสิบสอง ปี

คุณแม่นะมาทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านต้อนรับเลย
รอรับลูกชายแล้วลูกกลับมาถึงบ้าน
กว่ารถตู้จะมาส่งก็ตีสองค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้แม่กับญาติจริงคือไปรอรับ

สำนักงานจัดหางานจังหวัดน้องคาย
ก็คอยอำนวยความสะดวกมีรถตู้รับส่งนะคะ